เราไปดูความคืบหน้ากรณีที่ปลายด้ามขวานของไทยนะคะ
ตอนนี้ไฟคลุกลุ่นเลยนะคะเพราะเกิดเหตุคนร้ายค่ะ
ยิงถล่มจุดตรวจชรบที่จังหวัดยะลาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
สรุปตัวเลขคนตายล่าสุดอยู่ที่สิบห้าศพ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกห้าราย
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สามฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
สนที่กำลังร่วมกันนะคะลงพื้นที่ไปปิดล้อมจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อไปไล่ล่าตัวคนร้าย
ตอนนี้คาดการณ์กันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกที่ผ่านมาค่ะ
เป็นเหตุการณ์กลุ่มคนร้ายใช้อาวุธสงคราม
บุกยิงถล่มจุดตรวจชรบบ้านตะวันออกหมู่ห้า
ตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยาลา
แล้วก็เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปนะคะ
มีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบห้า ศพ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้ารายด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะคนร้ายยังปล้นปืนของเจ้าหน้าที่ไปด้วยอีกแปดกระบอกด้วยกัน
รวมถึงคนร้ายยังไปก่อเหตุป่วนเมืองด้วยการเผายางรถยนต์บนถนนสาย สี่

แล้วก็ไปโปรยตะบูเรือไปบนถนน
รวมถึงวางระเบิดที่บริเวณถนนสายลำใหม่ลำพญาบ้านลำใหม่หมู่
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมคะเรื่องของการวางระเบิดนั้น
เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บกู้เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ก็ได้นำกำลังทั้งสามฝ่ายทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
เข้าตรวจสอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยรอบ
โดยรอบเป็นสวนยางพารารกทึบนะคะ
ไปพบบังเกอร์หลังคาสังกษีถูกกระสุนปืนยิงเป็นรูพลุนทะลุนะคะ
แล้วก็ในจุดเกิดเหตุไปตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วก็ลูกซองตกอยู่ณจุดเกิดเหตุนับร้อยปลอก
บริเวณจุดรอบพบรอยเลือดคาดว่าน่าจะเป็นเลือดของคนร้ายสองคน
ที่เข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความไม่สงบครั้งนี้ค่ะ
เราไปพูดคุยกับนายอาหามัตรัตนตันยูเล่าบอกว่า
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในฐานจู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายระเบิด
แล้วก็มีกระสุนปืนยิงเข้ามาที่ฐานกระสุนเนี่ยไปถูกเพื่อนล้มไปหลายคน
ตนเองก็เลยใช้ปืนยิงตอบโต้เขาเองก็ถูกยิงนะคะ
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ตอนนั้นเนี่ยคนร้ายก็ยังไม่หยุดยิง
เขาเลยตัดสินใจเอาตัวรอดด้วยการนอนนิ่งคนร้ายเข้ามารื้อค้นทรัพย์สิน
แล้วก็ปล้นปืนไปด้วย วันนี้ค่ะนอกจากจะเป็นตำรวจลงพื้นที่แล้ว
ทหารค่ะนำโดยพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่
ก็เดินทางมาตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่
เร่งติดตามกลุ่มคนร้ายที่หลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
แล้วก็จะตรวจสอบเรื่องของ ดี เอ็น เอ ด้วยโดยเฉพาะเลือดของคนร้ายที่ตกในจุดเกิดเหตุ
ว่าคนร้ายต้องการสร้างเรื่องของภาพข่าวให้คนไทยตกใจกันทั้งประเทศ
แต่คนร้ายมาก่อเหตุเพียงไม่กี่คนแล้วก็รีบถอยออกไปจากพื้นที่นะคะ เอาเล่นเฉพาะปัญหาของหน่วยที่อ่อนแอถูกไหมครับ
เพราะภาพข่าวที่จะออกเป็นภาพรุนแรงเขาเขาต้องการเห็นเขาไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เพราะกำลังเขาไม่เยอะเพราะฉะนั้นผมต้องค่อยขอความมือพี่น้องในพื้นที่
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และท่านนั่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดูแลเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะ
ท่านเองก็บอกว่าจริงแล้วได้รับรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ตอนนั้นก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกคน
เพิ่มความระมัดระวังระวังตัวในการปฏิบัติงานเรื่องของการตั้งฐาน
เพราะจุดตรวจห่างจากพื้นที่อำเภอเมืองค่อนข้างมาก
เป็นจุดอ่อนเป็นจุดเสี่ยง
สิ่งสำคัญตอนนี้นายกรัฐมนตรีที่ท่านเป็นห่วงก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ
ของครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ก็เลยมีการสั่งการให้สอบตเข้าไปดูแลเยียวยา
เรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยหลังจากนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุในจังหวัดชายแดนใต้
มีการเปลี่ยนเป้าหมายจากทหารมาเป็นชรบ.
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้
พบทบผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ในฐานะรองผอกอรมน.
ก็ปรับรูปแบบเรื่องของการดูแลพื้นที่
ท่านเองนั่งเป็นประธานโดยตำแหน่ง
เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผอรมนนะ